เจ้าของรถคันนี้เขาบอกขับมาอยู่ดี

จู่ก็เกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ

วงแดงนะตอนแรกยังไม่ทันสังเกตนะ

โคมไฟสัญญาณจราจรอะ ครับ

ล่วงลงมาเฉียดรถของเขาไปนิดเดียว
เหตุเกิดขึ้นที่แยกไฟแดงสันติศุกร์
ใกล้ห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางเมืองปฐุมธานีนะคะ
เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา

ก็พบว่าไฟจราจรที่ตกลงมา
อยู่ในโคนเสาไฟใกล้จุดเดิมอยู่เลย
คนขายพวงมาลัยซึ่งเป็นคนเก็บโคมไฟจราจรมาวางไว้
เขาบอกอย่างนี้ว่าสัญญาณไฟจราจรจุดนี้

แล้วไม่เคยเห็นเลยว่าหน่วยงานไหนจะเข้ามา

คืออันนี้นะคะทางด้านคุณพรมพิทักษ์

ก็เลยออกรถแต่เห็นว่ามันมีรถกลับรถอยู่หลายคัน

และปรากฏว่าจังหวะที่กำลังจะไปอะ
โคมไฟมันตกลงมาคือมันต้องบอกว่าเขาอะเคราะห์ดีมาก
เพราะมันตกลงมาในจังหวะที่เขาหยุดรถพอดี
คุณดูนะถ้าเกิดไปเร็วกว่านี้นิดเดียว

ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
เข้าเร่งให้การแก้ไข
แล้วก็ช่วยเช็คสัญญาณไฟจราจรบริเวณโดยรอบในทุกพื้นที่
ว่าให้มันอยู่ในสถานการณ์ที่มันใช้ได้
และมีความพร้อมกับการใช้งานด้วยจริง